เรารอฟังผลการประชุมประจำสัปดาห์ของศาลรัฐธรรมนูล
ท่านมีวาระจะต้องพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับ
กรณีผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยได้ส่งคำร้องมาให้พิจารณาวินิจฉัย
ไม่ให้เสนอชื่อบุคคลที่สมควรเป็นนายกซ้ำ
ในการโหวตรอบสองตามข้อบังคับการประชุมข้อสี่
โดยที่ประชุมรัฐสภามีมติบอกว่ามันเป็นยติที่เป็นยติซ้ำ
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ศาลเนี่ยช่วยวินิจฉัยว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง หรือไม่
โดยผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้ระบุถึงคำร้องว่ามีผู้ร้องมาทั้งหมดสามคน
ก็มีอาจารย์พรชัยเทพปัญญานะครับมีอาจารย์บุญส่งชะเลธรนะครับ
แล้วอีกหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่สามเนี่ยคือนางปัญญารัฐนันทภูสิตานนท์และคณะ
สารรัฐธรรมนูลได้พิจารณาแล้วนะครับ
บอกว่าได้มีคำสั่งรับรวมไว้ในสำนวน
จากนั้นได้พิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องคำร้องเพิ่มเติมและเอกสารประกอบแล้ว
เห็นว่าคำร้องนี้มีประเด็นสำคัญที่จะต้องพิจารณาอย่างรอบครอบ
และมีประเด็นเชิงหลักการการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่จะต้องพิจารณาเพิ่มเติม
เพราะฉะนั้นจึงให้เลื่อนการพิจารณาสั่งคำร้อง
และให้สำนักงานสารรัฐธรรมนูลไปศึกษาข้อมูล
เพื่อประกอบการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูลต่อไป
คือต้องไปศึกษาข้อมูลให้รอบครอบเพื่อประกอบการพิจารณาก่อนนะครับ
ส่วนคำขอที่ให้กำหนดมาตรการหรือวิธีการชั่วคราว
ในการชะลอการโหวตเลือกนายกไว้ก่อน
เรื่องนี้สารรัฐมนูลก็บอกว่าให้รอสั่งในคราวเดียวนะฮะ ค่ะ
เพราะว่ายังไม่ได้พิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้อง
เพราะฉะนั้นก็ให้รอฟังคำสั่งในคราวเดียวกัน
โดยสารรัฐมนูลเนี่ยให้ผู้ตรวจการแผ่นดินไประบุสถานะบุคคลของคณะผู้ร้องเรียนที่สาม
ผู้ร้องเรียนที่สามก็คือ ในส่วนของ นางปัญญารัตน์นันทภูสิตานนท์และคณะที่เป็นสสพรรคก้าวไกล
ให้ไประบุมาให้ชัดเจนว่าทุกรายเนี่ยมีใครบ้าง
เป็นประชาชนหรือว่าสมาชิกรัฐสภาให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคม
หลังจากนั้นศาลรัฐธรรมนูญได้นัดพิจารณาคำร้องในวันพุธที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ก็อีกสองสัปดาห์

วันพุธนั้นก็จะเหมือนกับวันนี้ที่เราจะต้องมารอฟังว่าสารท่านจะรับหรือไม่รับใช่ไหม
ทีนี้ค่ะเรื่องของการเลื่อนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่สาม
จะบอกว่าเลื่อนแบบไม่มีกำหนดคงไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะคะ
เพราะว่าท่านประธานวันนอบอกว่าเลื่อนออกไปจนกว่าสารรัฐธรรมนูล
จะมีคำวินิจฉัยคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
แต่ทีนี้ค่ะในวันพรุ่งนี้ยังคงมีการประชุมร่วมรัฐสภานะคะแต่จะเอาอีกวา
ระหนึ่งขึ้นมาพิจารณาก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ในการปิดสวิตช์สว อาจารย์วันนอร์นะคะ คุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาบอกว่า
เมื่อสารรัฐธรรมนูลรับบางคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
คือเรื่องของการโหวตของรัฐสภาเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคม
และเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ชะลอการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ดังนั้นก็ต้องเลื่อนวาระการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ออกไป
กว่าสารจะมีคำวินิจฉัยในวันที่ สิบหก สิงหาคม
แต่พรุ่งนี้ก็จะมีการพิจารณาเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง
เรื่องของการปิดสวิชสวค่ะจะนำวาระนี้มาพิจารณาแทน
ส่วนคำถามที่ว่าตอนนี้เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป
มีการเปลี่ยนคั่วพักเพื่อไทยเนี่ยเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว
เปลี่ยนชื่อ นายกที่จะเข้าโหวตในรอบสามและก็จะเป็นคุณเศรษฐา
อาจารย์วันนอบอกว่าเอาจริงแล้วนะ
เรื่องสำคัญมันอยู่ที่ตอนนี้สารรัฐธรรมนูลท่านรับคำร้องไปเรียบร้อยแล้วไง
ก็เลยรอสารวินิจฉัยให้ชัดเจนก่อนจะดีกว่า
รอความชัดเจนก่อนน่าจะดีที่สุด
เพราะถ้าสารมีมติออกมา สิบหก สิงหาคม
เราก็พร้อมจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันถัดไป สิบเจ็ด สิงหาคม
ก็เหมือนวันนี้ก็คือรอว่าวันนี้สารรัฐธรรมนูลจะรับหรือไม่รับ
ประธานวันนอร์ก็นัดไว้ล่วงหน้าเลยว่าวันถัดไปคือสี่สิงหาคม
ดังนั้นอันนี้ก็เหมือนกันสารท่านบอกว่ารอสิบหกสิงหาคมจะพิจารณาใช่ไหมคะ
อาจารย์วันนอบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเนี่ยก็โหวตสิบเจ็ดสิงหาคมเลย
โดยจะนำระเบียบวาระที่
ก็เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ยังไม่พิจารณายังไม่เสร็จครับ
เรื่องที่ ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งไป
แล้วก็มีพรรคการเมืองส่งเข้าไปเพิ่มเติม
ซึ่ง ตาม คำประกาศของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อสักครู่นี้ว่า
ในวันที่สิบหกสิงหาคมนะฮะ

ซึ่งมีวาระแรกของการประชุมรัฐสภา
เรื่องการเลือกนายกดี

หรือว่าจะนัดรอวันที่สิบเอ็ดเลยคะ
ครับก็คงต้องรอวันที่สิบหกครับ

ส่วนว่าจะนัดประชุมมาเป็นวันที่สิบหก

ก็ต้องดูที่หน้างานอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่ายังเวลาอีกหลายวัน

ของการประชุมรัฐสภาเข้ามา
ขั้นในระหว่างที่รอวันที่สิบหกนี้ก็ได้

เพราะสำคัญอยู่ตอนนี้ว่าสารรัฐมนุน
รับคำร้องของ ของ

ซึ่งก็ต้องรอศาลวินิจฉัยครับ

ก็คือก็สองสัปดาห์เนาะ

ทำไมดูเหมือนมันใช้เวลายาวนานซะละเกิน
เดี๋ยวย้อนความจำนิดเดียวสั้นค่ะ

ชื่อของคุณพิธาริมเจริญรัฐไม่ผ่าน
ครั้งที่สองไม่ได้โหวต
ถูกตีตกไปว่าเป็นยติซ้ำ
ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบ

กว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัย

ในการเลือกนายกรัฐมนตรี สิบเจ็ด สิงหาคม

เรากางปฏิทินให้ดูกันเลยแบบนี้ค่ะ